วันนี้พาคุณผู้ชมไปหาของอร่อยทาน
ของอร่อยที่ว่านี่คือทุเรียนยัดไส้ไอศครีม
ฟังแล้วก็ว้าวแล้วนะคะจะอยู่ที่ไหนอร่อยเพียงใด

น่ากินนะ มองเผิน
ก็เหมือนกับไอติมที่ใส่ลงในขนมปังที่มันแบ่งออกอย่างนี้นะ

ใช่ไหมแต่มันคือทุเรียนทั้งภูเลยคุณผู้ชม
หญ่แบบนี้ร้านนี้คือ

ชัยนรงค์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอำเภอเมืองจังหวัดชัย

เจ้าของร้านเขาปิ๊งไอเดียนะคะในการเอาทุเรียนมาผ่ากลาง
แล้วก็ยัดยัดเข้าไปใช้คำว่ายัดเลยค่ะ
เพราะเขาตักไอศครีมลูกใหญ่นะเป็นไอศครีมกะทิสดนะคะตักไป
เลยแล้วคุณผู้ชมที่เห็นอย่างนี้คือเขาตักให้ฟรีนะ
คือซื้อทุเรียนแล้วตักไอติมให้ฟรี
ลูกค้าชอบแบบไหนเอาเลยแล้วก็โรยท็อปปิ้ง
เหลืองถั่วเขียวผ่าซีกแล้วก็นมข้นแล้วแต่ชอบนะจ๊ะ

ลูกค้าที่ชื่นชอบทุเรียนเนี่ย
เขาก็ยิ่งปลื้มไงมีอะไรใหม่มาให้กินใช่ไหม
แวะมาลิ้มชิมรสกันคึกคักมากันแบบไม่ขาดสายตลอดทั้งวัน
มีทั้งลูกค้าในจังหวัดแล้วก็จังหวัดอื่นด้วยนะคะ

ทุเรียนนี้นำมาจากหลายพื้นที่
จันทบุรีระยองรวมถึงที่อื่นด้วย
คือคัดมาเลยค่ะเอาสายพันธุ์ที่อร่อยที่สุดดีที่สุด
ภูใหญ่มาให้ลูกค้าได้ทาน
เห็นแบบนี้แล้วรีบไปคุยกับเจ้าของร้านบ้างดีกว่า
คุณเขมิกาจ้อยปานอายุยี่สิบแปดปีนะคะ
เล่าให้ฟังบอกจริงแล้วเขาก็ขายทุเรียนกันเป็นปกตินี่แหละ
ลูกค้าติดอกติดใจเป็นทุนเดิมเพราะว่าเขาคัดทุเรียนมาจากหลายที่
แต่ทีนี้รู้สึกว่าช่วงหน้าร้อนแบบนี้มันน่าจะมีอะไรพิเศษมาให้ลูกค้า

คือมาตั้งไว้ที่หน้าร้านให้ลูกค้าได้ทานฟรีใช่ไหม
แล้วแต่ลูกค้าอยากจะทานเอาเลย
แต่ทีนี้มีลูกค้ารายหนึ่งมาอุดหนุนทุเรียน
แล้วบอกว่าเนี่ยน้องช่วยราดไอศครีมบนทุเรียนให้เลยได้ไหม

ก็เลยทำแบบนี้บ้างปรากฏว่าลูกค้าชอบมากค่ะคุณ
เพราะด้วยความหอมของทุเรียนผสมกับความหวานมันและความเย็นของไอศครีมกะทิแบบเนี้ย
มันเข้ากัน ก็เลยกลายเป็นเมนูใหม่ทำให้ตอนนี้ขายดิบขายดีมาก

แล้วก็จริงก็ไม่ได้มีแค่ร้านนี้
หลายพื้นที่ก็มีไอเดียดีแบบนี้เหมือนกันเพียงแต่ว่า
แต่ละที่เขาก็จะมีเอกลักษณ์มีรสชาติความอร่อยต่างกันไป
จะให้ดีข้าวเหนียวมูลด้วยไหม โอ้โห

แล้วก็ ราดกะทิข้น
แล้วมีแบบถั่วเหลืองซีกอย่างนี้